แสดงว่าคุณผู้ชมตื่นเช้าปลุกตัวเองขึ้นมาจากเตียงแล้วนะครับ
ใช่ค่ะแสดงว่าได้ยินเสียงของเราทั้งสองคนแล้ว

ถึงบอกตื่นก่อนรวยก่อนทำมาหากินก่อน
พอตื่นกันแล้วพาไปดูกบกันหน่อย
พาไปตื่นตาตื่นใจกับกบสีทองกันหน่อยนะคะ

ซึ่งชาวบ้านในอำเภอร้องกวางเขาพากันไปดูกบทองคำ
ที่มีคนนำไปถวายพระนะคะ
ด้านครูบาพัฒน์ซึ่งเป็นเกจิดังของเมืองแพร่นี้เขา
ท่านก็บอกว่า ไม่เคยพบไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ อ่า ครับอือฮึ
ภาพนี้นะคะชาวบ้านในตำบลร้องเข็มอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่

เปิดดูแล้วแท่นแถบโอ้โหสีทองอร่ามจริงอะคุณ
ทองเป็นสีทองจริงนะคะ
ให้ความสนใจมาดูกันค่ะกบทองอาราม
สีนี้เขาบอกว่าคล้ายทองมากตัวจริงของเขานะคะ

ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่เคยพบไม่เคยเห็น

พระครูบาพัฒน์หรือว่าพระครูพัฒน์นะคะ
วิสุทธิศรีโลเป็นเจ้าสำนักเกจิอาจารย์ดัง
สำนักสงฆ์ใหม่สำนักสงฆ์ใหม่เจริญธรรมเล่าว่า
ได้นำกบทองคำที่ได้รับการบริจาคมา
ออกให้ชาวบ้านได้ชมกบดังกล่าวทั้งตัวนี่มีสีทองเลยนะคะ
ยิ่งนำออกมาเจอกับแสงแดดเนี่ยเขาจะส่องประกายสีทองระยิบระยับ

ส่วนขนาดของเขานะคะมีขนาดสี่นิ้วอ้วนท้วนสมบูรณ์
ที่สำคัญเขาลักษณะพิเศษคือไม่กลัวคนแบบนี้
ใครจับก็นอนนิ่งเลยนะคะ

ก่อนหน้านี้พระที่วัดวังวลบอกว่า
มีนายสมชายทาปงอายุห้าสิบสามปีถวายให้กับพระที่วัด
แต่เกรงว่าจะมีสัตว์อื่นมาทำร้าย
ก็เลยนำมาถวายต่อให้กับครูบาพัฒน์เลี้ยงดูไว้ค่ะ
กบตัวใหญ่นะคะมีสองตัวด้วยกันที่มีลักษณะคล้าย

มีคนนำมาถวายให้บอกว่าไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อนในชีวิต
ก็จะเลี้ยงไว้เป็นอย่างดีเพื่อให้ประชาชนที่สนใจเข้ามาดูแล้วก็ศึกษา
ซึ่งกบตัวดังกล่าวเป็นเพศผู้ไม่กลัวคน
เวลามาจับดูไม่มีปฏิกิริยาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดิ้นหรือว่ากระโดดหนีนะคะ

ใช่ค่ะเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่ประหลาดมาก
เพราะว่าปกตินี่กบนี่จับยากนะคะเหมือนคำว่าจับกบ

เปล่า แบบเวลาล้มอย่างนี้ไง อ๋อผมก็อ๋อ
ษณะการล้ม จับ จับกบ นี้
แสดงว่าเขาไม่อยู่นิ่งเขาไม่ชอบใกล้คน

จับกบเปลี่ยนท่าจากเมื่อกี้จับกบเป็นจับกบ
วางโชว์ให้ดูแบบนี้สีทองสวยจริงนะ
นี่คือข่าวแปลกที่เรานำมาฝากกันนะครับ